ที่คนในโลกออนไลน์หลายคนก็กำลังงงอยู่แต่ว่าแชร์กันเยอะมากทีเดียวว่า
เกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณแอดคาราบาว ต่อว่าผู้ว่ากลางเวที
คอนเสิร์ตบ้านเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เราไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ มาสิผู้ว่าขึ้นมาคนละทีเนี่ยมาเลย
มันอยู่เปล่ามันอยู่เปล่าเฮ้ยมันต้องเล่นไม่ต้อง
มาขึ้นมาเคลียร์กันหน่อยดิ
มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครกูเกิดที่นี่กูตายที่นี่
แล้วมึงเป็นใครอะ ไม่ให้กูมาเล่นในจังหวัดสุพรรณ โอ้โหก็ค่อนข้างเดือดนะคะ
เดือดเลยแหละ ฮะ เดือดเลยนะคะ พี่แอดพูดบนเวทีแล้วก็
พูดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีอย่างดุเดือด
อันนี้คืองานวันเกิดของกำนันชื่อดังที่อำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรี
เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาค่ะคือประมาณว่า
คุณแอดเนี่ยโมโหท่านผู้ว่าที่สั่งห้ามไม่ให้แสดงคอนเสิร์ตที่สุพรรณบุรี
หลายคนก็สงสัยค่ะเห็นคลิปนี้เกิดอะไรขึ้น
แล้วก็อยากให้ผู้ว่าออกมาชี้แจงพูดถึงเรื่องนี้หน่อย
กลายเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลค่ะ
ปรากฏว่านายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
อัดคลิปชี้แจงร่ายยาวกว่า แปด นาทีผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะ
พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าเข้าใจผิดกันตั้งแต่งานอนุสรดอนเจดี
งานประจำจังหวัดเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้ว
ปกติเนี่ยการ จัดคอนเสิร์ตในงานประ จำปีจังหวัดไม่ได้เป็นผู้ จัดนะมี มาใน ที่ผ่านมา เอกชน จะเป็นคน
ทางภาคเอกชนเขาจะว่าจ้างจัดคอนเสิร์ตกันเอง
สุพรรณก็อยู่ในพื้นที่ควบคุมตามคำสั่งสอบคอ
รูปแบบการจัดงานก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขของสอบคอ

ถ้าจะจัดก็ต้องมายื่นขออนุญาตแต่ไม่มีใครมาทำเรื่องขอ
ยืนยันว่าไม่เคยปิดกั้นและพร้อมสนับสนุนค่ะ
เพราะเรื่องนี้ เอกชนจะเป็นคนรับจัดเอง ซึ่งผมก็ไม่ได้ขัดข้องนะครับ ถ้าจะมาขอมาขอจัดแต่แต่เราก็ต้องเอ่อต้องมาพิจารณาตามมาตรการของสบคว่าผมเป็นเป็นแฟนคลับด้วยครับ
ตอนเรียนในมหาลัยเนี่ยผมชอบเพลงมากนะ
แล้วปัจจุบันนี้บางทีก็ยังร้องอยู่
รองผู้ว่าคุณปรีชาทองคำก็ออกมาโพสต์ชี้แจงด้วยค่ะ
การจัดงานประจำปีของจังหวัดมีเงื่อนไขว่า
ผู้ชนะประมูลพื้นที่จะต้องเป็นคนจัดหามหรสพเอง
เพราะฉะนั้นผู้ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจ้างวงดนตรีต่างมาแสดงในงานเลย
แล้วพอเขาไปถามผู้ชนะการประมูลก็รู้ว่า
ทำให้รู้ว่าค่าจ้างวงของคุณแอดคาราบาลสูงมาก
แต่เก็บรายได้จากการปิดวิกแล้วขาดทุนหลักแสน
ก็เลยไม่ได้จ้างมาเล่นเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องธุรกิจ
เป็นสิทธิ์ของผู้ว่าจ้างว่าจะจ้างวงดนตรีวงไหน
ไม่ใช่ความต้องการของคนสุพรรณบุรี
และท่านรองผู้ว่าก็เติมด้วยว่า
คุณแอดไม่ได้เป็นคนสุพรรณบุรีเพียงคนเดียว
ท่านผู้ว่าก็เป็นคนที่สุพรรณบุรีเกิดที่ศรีประจันทร์
ทิ้งท้ายด้วยว่ารองผู้ว่าแถลง
ต่อไปด้วยค่ะนี่ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมานะคะ
ล่าสุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
คุณนัทพัฒน์ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งค่ะบอกว่าพอข่าวนี้
เผยแพร่ออกไปในวงกว้างกระทรวงให้ทำรายงานไปค่ะ
แล้วตอนนี้ให้นิติกรรวบรวมหลักฐานทั้งหมด

เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องเฉพาะตัวบุคคล
เพราะว่าศิลปินท่านนี้ไม่ได้ด่านายณัฐพัฒน์
แต่ว่าคาบเกี่ยวกับตำแหน่งผู้ว่าด้วยค่ะ
อืม ประเด็นที่สำ
คนไม่มาดูเนี่ยเขาต้องรับผิด
ชอบเอง การใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมในการพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้ว่ามองเรื่องนี้ยังไงคะ ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะผมไม่ก้าวก่ายก็ทางกระทรวงก็ให้รายงานเข้าไปนะครับ
แต่ก็กำลัง ดูในเรื่องหลักฐานเราก็ต้องเตรียม
ก็ถ้ามีข้อสั่งการอะไรมาก็คงดำเนินการเรา เพียงพอที่จะ
แจ้งความดำเนินคดีหรือไม่นะฮะ
ในส่วนตัวเองเนี่ยก็มัน
คือมันไม่ใช่นายณัฐพัฒน์อย่างเดียวนะ
อาจจะไปคาบเกี่ยวกับชื่อของตำแหน่ง

คือหลังจากที่ท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าออกมาชี้แจงแบบนี้
ทีมข่าวเราก็พยายามติดต่อไปที่คุณแอดคาราบาล

ทางผู้จัดการวงคาราบาลบอกว่าไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้น

ขณะที่เพจทางการของทางคาราบาล
ก็ยังไม่ปรากฏการชี้แจงใดๆเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นค่ะ